ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
ต้องขออนุญาตต่อท่านประธานนะครับในการชี้แจง
ของท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านนิยมวรปัญญา
ในเรื่องที่ท่านได้กล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรี

นิยมเวชกรรมมาครับโทษทีครับครับ ขอโทษทีครับครับ
ก็จากการที่ท่านนิยมนะครับได้กล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรี
ในหลายๆข้อทีเดียวจากที่กล่าวมาทั้งหมด
ท่านกล่าวหานะครับ ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วไม่น่าเลย
ท่านอาจจะเข้าใจผิดหรืออาจจะเข้าใจคาดเคลื่อน
จริงๆแล้วกลายเป็นท่านกล่าวหาท่านนายกคนหนึ่งในอดีตด้วยซ้ำไป
ผมอยากกลับเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับอย่างเช่นท่านกล่าวหาท่านนายก
ว่ามีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริต มีส่วนรู้เห็นสมคบคิดให้มีการทุจริต
แสวงหาผลประโยชน์ภายในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา
ซึ่งแรงมากนะครับเอาผลประโยชน์ให้พวกพ้องนะครับ ในในในศาสนาพุทธเนี่ยถือว่าเป็น คุรุกรรม
เป็นกรรมหนัก ซึ่งท่านได้กล่าวไว้นั้นผมก็ไม่ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วท่านตั้งใจเปล่า
ที่จะพูดถึงท่านนายกในอดีต นะครับ ซึ่งท่านกล่าวว่าท่านทุจริต
ช่อกงทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเอานี้แค่แค่นี้
นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงขอกราบเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านกล่าวหาท่านนายกในอดีต
อย่างรุนแรง ท่านต้องกลับมาชมท่านนายกประยุทธ์
ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเริ่มต้นนะครับขอขอสไลด์นะครับ
เรื่องที่ท่านกล่าวหาในเรื่องของที่เช่าของศาสนสมบัติ
ใน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยมีประกาศทั่วไป
ของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเรื่องการพัฒนาปรับปรุงที่ดินทั้งแปลง
หรือบางส่วนของ ศาสนสมบัติกลางเฉลิมโลกฝั่งเหนือ
เพื่อหาผู้ลงทุนพัฒนาปรับปรุงที่ดินทั้งแปลงหรือบางส่วน
โดยกำหนดให้ยื่นซองหลักเกณฑ์ในการปรับปรุง
จนถึงปี สองพันห้าร้อย นี่ครับประกาศนะครับประกาศทั่วไปนะครับตามที่ขึ้นสไลด์นะครับมาถึง ปีห้าเจ็ด
การพัฒนาที่ดินของศาสนสมบัติกลางเฉลิมโลกฝั่งเหนือกรุงเทพมหานคร
ซึ่งก็มีมติของมหาเทราสมาคมนะครับในปี สองพัน
ในเรื่องนี้ว่ามีความประสงค์พัฒนาที่ดินโดยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีต
และพัฒนาก่อสร้างใหม่ในที่ศาสนสมบัติกลางเฉลิมโลกฝั่งเหนือ
วัตถุประสงค์เพื่อจัดให้มีการใช้ประโยชน์ที่ดิน
โครงการให้มีความเหมาะสมแก่สภาพสังคมและสิ่งแวดล้อม
และสามารถเอื้อประโยชน์ให้แก่กิจกรรมของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
สมัยใดนะครับประกาศมีสาระสำคัญนะครับเป็นมติมหาเถรสมาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าการพัฒนาที่ดิน
ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าสิ่งนี้นะครับบริษัทท็อปแม็กประท้วงครับท่านประธานครับ
ท่านลำตีครับ มีท่านสมาชิกประท้วง
เชิญท่านจุลพันธ์ประท้วง ผิดข้อบังคับข้อไหนเชิญครับ
ถ้าไม่กดไมค์ท่านประธานจะแกล้งไม่ไม่ได้ยินเมื่อเหมือนเมื่อครู่ใช่ไหมครับ
ผมขอประท้วงท่านประธานก่อนเลยตามข้อเก้า
ปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นกลางนะครับผมประท้วงตามข้อบังคับการประชุม
ท่านรัฐมนตรี แหมไม่อยากเอ่ยชื่อแต่ท่านขึ้นรูป
บุคคลภายนอกเพื่ออะไรครับ
การอภิปรายในครั้งนี้เนี่ยเพื่อนสมาชิก ท่านนิยมเนี่ย
ก็พูดชัดเจนว่าเป็นเรื่องของการกระทำผิด
ในยุคสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ
สิ่งที่ท่านขึ้นกับรูปก็ไม่เกี่ยวกัน
มันเกิดขึ้นในสมัยนั้นเป็นคำขอ
มาจากมหาเทราสมาคมอันนี้เข้าใจครับ
แต่มันเป็นเรื่องของมหาเทราสมาคมซึ่งด้วยความเคารพครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับ
ไม่อยากให้ใช้วิธีการแบบการเมืองแบบเก่าครับ
ท่านรัฐมนตรีเราก็รู้จักกันดี นะครับ
ขอท่านได้โปรดอยู่ในประเด็น
และตอบว่าท่านนิยมได้อภิปรายไปเนี่ยนะครับ

สิ่งที่ท่านดำเนินการเนี่ยถูกหรือผิดอย่างไร

ไม่ใช่มานั่งป้ายสีกันไปมาอย่างนี้

ก็ก็ไม่ต้องขึ้นภาพนั้นแล้วก็ได้นะครับ

ผมอยากจะเตือนท่านจุลพันธ์หน่อยนะครับ
ท่านเริ่มต้นด้วยการไม่ให้เกียรติประธานนะครับ
ผมกำลังฟังท่านรัฐมนตรีชี้แจง
ท่านยังชี้แจงไม่ไปถึงไหน
ท่านประท้วงผมก็ให้สิทธิ์ท่านประท้วง
ท่านชอบพูดอยู่ตลอดเวลาว่าประธาน ไม่เป็นกลาง
ชอบพูดอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ
เราอยู่ด้วยกันด้วยการให้เกียรติกันสภาแห่งนี้คือสภาทรงเกียรติ
ฉะนั้นทุกฝ่ายต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
ผมให้เกียรติพวกท่านตลอด นะครับ
ท่านประธาน ครับ ขอ ประธานครับ ส่วนที่ท่านเดี๋ยวนะครับผมขอวินิจฉัยก่อนครับ
ส่วนที่ท่านได้ประท้วงมานะครับ
ประธานนี่ไม่สามารถที่จะตัดสินได้หรอกครับว่า
สิ่งที่ท่านตีชี้แจงเนี่ยมันถูกมันผิดยังไงนะครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องให้โอกาสลำตีชี้แจง

ท่านสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้ตัดสินในวันโหวตครับ

ขอประธานอภัยท่านประธานด้วยความเคารพนะครับ
ผมก็ยังเคารพจริงจริงแต่ผมก็รู้สึกจริงว่าเมื่อครู่
ผมยกมือขึ้นประท้วงใช้เสียงค่อนข้างดังนะครับ
ท่านรัฐมนตรียังได้ยินเลยยังยิ้มกันอยู่เลยนะครับ
แต่ท่านประธานแกล้งเหมือนกับแกล้งมองไม่เห็น
แต่ท่านประธานอาจจะมองไม่เห็นจริงๆอันนี้ขอประทานโทษแล้วกันนะครับ
อันนี้อาจจะเป็นความผิดผมแล้วกันนะครับที่ท่านมองไม่เห็น
แต่อย่างไรก็ตามผมประท้วงท่านรัฐมนตรีตาม หกสิบเก้า จริงๆ
นั่นก็คือท่านเนี่ยได้ขึ้นรูปแล้วก็พยายามที่จะสื่อความหมาย
ทั้งที่สิ่งที่ท่านอ่านเนี่ยเป็นเรื่องของ มหาเถรสมาคม
ซึ่งก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านนิยมอภิปรายอยู่ดี
แต่อันนี้เป็นสิทธิ์ท่านนะครับท่านจะชี้แจงอย่างไรเนี่ย
อันนี้ผมรับฟังแต่ถ้ามีไม่มีความจำเป็นก็อย่าเอาบุคคลภายนอกเข้ามา
เพราะว่ามันขัดต่อข้อบังคับการประชุมนะครับขอบพระคุณครับ ครับ
เวลาท่านสมาชิกประท้วงเนี่ยผมก็ให้สิทธิ์ประท้วงทุกท่านนั่นแหละครับ
แต่ประธานบางทีมองทางโน้นมองทางนี้ทีนะครับ
ความจริงแล้วท่านแค่ยืนตรงแล้วก็ยกมือพ้นศีรษะ
ประธานก็รู้ถ้าประธานมองไม่เห็นเจ้าหน้าที่ก็มาบอกนะครับ
ฉะนั้นอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะว่าไม่รู้ ห้าร้อยที่นั่งเนี่ยก็ไม่รู้จะมองที่ไหนทางไหน
ประธานก็ต้อง เอ่อ ให้โอกาสประธานประธานก็ไม่ได้ละเว้นครับ

ครับผมยังไม่ได้กล่าวนะครับว่าหรือให้ร้ายนะครับ
ต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดเพียงแค่ผม ได้กำลังจะอธิบายว่า
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยุคในอดีต
ซึ่งท่าน นิยมเวชกามานั้นได้กล่าวหาท่านนายกอย่างรุนแรง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี
ต่อเนื่องห้าเจ็ดนะครับเป็นข้อตกลง
ตามที่ท่านสสนิยมเวชกามาได้ขึ้น
เกี่ยวกับที่แปลงนี้เลยครับไม่ใช่ที่แปลงอื่น
ขอให้ขึ้นสไลด์ครับต่อไปครับ
อีกอีกอีกแผ่นหนึ่งครับอีกสไลด์หนึ่งครับ
ครับนี่ครับเป็นที่ดินแปลงนี้เลยครับ
แปลงเดียวกันข้อความเดียวกันใช้ หลักการเดียวกันนะครับ
บริษัทเดียวกันนะครับที่ท่านบอกว่าเป็นบริษัทเวอร์จิ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นตกลงมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วครับ

เพราะฉะนั้นมีการเพียงแค่การตกลงนั้นจำเป็นที่จะต้องยึดมั่นนะครับ
ไม่อย่างนั้นบริษัทนี้นะครับจะดำเนินการฟ้องร้องแน่นอน
เมื่อเขาถึงขั้นที่ต้องทำสัญญาเมื่อปีหกสองเขาก็ทำสัญญา
แล้วก็เพียงแค่แจ้งให้มหาเถระสมาคมทราบเท่านั้นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นคนยุคนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับบริษัทนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ผมก็ไม่ทราบว่ายุคไหน
เพียงแค่ผมเชื่อว่าท่านนิยมเวชกามานั้นอาจจะถูกหลอก
หรืออาจจะโดนนะครับใครที่เอาเอกสารแล้วเอาเอกสารไม่ครบ
มาให้ท่านอภิปราย ท่านจึงเข้าใจว่าสิ่งนี้นะครับ
เกิดขึ้นณปัจจุบันจริงด้วยความเคารพนะครับ
แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตนะครับ
บริษัทนี้มีชื่อท่านบอกว่าตัวตนนะครับตั้งแต่เป็นเบอร์จิ้น
เพราะฉะนั้นเป็นมาตั้งแต่อดีตไม่ใช่มาเป็นยุคนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นจึงกราบเรียนนะครับให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ รับทราบนะครับ
แล้วก็ท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับเกรงว่าท่านจะก้าวล่วง ไปถึงบุคคลในอดีต
ด้วยความเป็นห่วงเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีเจตนาอย่างหนึ่งอย่างใดเลยนะครับ
ก็กลับเรียนเพราะพวกเรานะครับก็เห็นท่านเกี่ยวข้องกับศาสนามานาน
แล้วเหนืออื่นใดนะครับผมอยากจะเรียนนะครับ
บุคคลนะครับผู้ที่ได้ เป็นเลขา กรรมการมหาเถรสมาคมนั้น
ผมไม่อยากกล่าวชื่อนะครับเป็นบุคคลซึ่งหนีออกนอกประเทศ
ทำความเสียหายถูกฟ้องร้องเกี่ยวกับศาสนา สี่ถึงห้าร้อย ล้าน
ณปัจจุบันนี้ เป็นคนที่ลงนามนะครับเป็นเลขาธิการ ในปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ทราบว่าทุจริตเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยไหน
งั้นกลับเรียนด้วยความเคารพว่าท่านอาจจะไม่ได้เช็คในส่วนของปี
หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ทำกันมา
ในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จริงจริงแล้วเนี่ย
ผมอยากให้ท่านได้รับทราบเหนืออื่นใดนะครับอยากจะกราบเรียนนะครับ
ให้ทราบอีกว่าในยุคของท่านนายกนั้นได้มีการต่อรอง เพิ่มเติมนะครับ
เพื่อให้รัฐนั้นได้ มี มีผลประโยชน์เพิ่มขึ้น
แต่เดิมนั้นในปีห้าเจ็ดนั้นมีการทำสัญญาสามสิบปี
ต่อสามสิบปีด้วยนะครับมีข้อตกลงสิบปีแรก
อย่างที่ท่านทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ปีห้าเจ็ดกับปีหกสองไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
เพียงแค่ว่าปีห้าเจ็ดนั้นมีคำมั่นให้ต่ออีกสามสิบปี
แต่ปีหกสองนั้นถูกตัดออกไม่ให้ต่ออีกสามสิบปี
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านบอกว่าทำสี่สิบปีน่ะผิดกฎหมาย
ยิ่งกว่าสี่สิบปีก็คือกี่
ปีครับเจ็ดสิบปี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมอยากกลับเรียนว่าบางครั้ง
อาจเกิดอาจข้อผิดพลาดที่ท่านได้รับเอกสารมาผิดๆ
จึงได้ พูดเลยไปถึงในอดีตโดยท่านไม่รู้ตัว
จึงกลับเรียนต่อท่านประธานด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ครับท่านนิยม
จะใช้สิทธิ์พาดพิงใช่ไหมครับ
ถ้าท่านจะใช้สิทธิ์พาดพิงท่านต้องยืนขึ้น
แล้วก็ชูมือพ้นศีรษะนะครับเชิญครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับ ผมนั่งฟังอยู่ในห้อง
ตั้งแต่ท่านชี้แจงแล้วครับ
ผมยืนยันว่าไม่ผิดอะ

ปีห้าเจ็ดคือการประกาศ ที่หาคนมาทำสัญญา
ผมมีสัญญาชัดเจน สัญญาเลขที่สี่
ทับสองห้าหกสอง ทะเบียนรายงาน ตัวเล่มที่
สัญญาเช่าที่ดินเพื่อพัฒนาปรับปรุงสิ่งปลูกสร้าง
ศาสนสมบัติกลางเฉลิมโลกฝั่งเหนือ
เขตราชเทวีกรุงเทพ
ผมไม่ชี้แจงแบบนี้ผมเสียหายท่านประธาน
เพราะว่ารัฐมนตรีชี้แจงกับผมเนี่ย
เอาเรื่องโกหกมาพูดในสภา
ชัดเจนครับท่านประธานผมอ่านสักสองสาม บรรทัดนะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่า
สัญญาฉบับนี้เกิดขึ้นในยุคนี้

สัญญาฉบับนี้ทำขึ้นที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
เมื่อวันที่สี่มิถุนายน
ระหว่างสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
โดยพันตำรวจโทพงพรพามเสน่ห์
ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
ซึ่งต่อไปนี้ ในสัญญานี้เรียกว่า
ผู้ให้เช่า ฝ่ายหนึ่ง กับบริษัทท็อปแม็กจำกัด
โดยนายวิโรธตั้งเกตนาพร
กรรมการผู้อำนวยการลงนามผูกพันบริษัท
ซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่บ้านเลขที่
ถนนสุขุมวิทย์สิบหก ซอยสามมิตร
แขวงคลองเตยเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร
ตามหนังสือรับรองของสำนักทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกรุงเทพ

แนบท้ายสัญญาซึ่งต่อไปนี้
ฉบับนี้เรียกว่าผู้เช่าฝ่ายหนึ่ง
หนังสือสัญญานี้มีอยู่ห้าหกหน้า

พันตำรวจโทพงพรผู้ให้เช่า
มีลายเซ็น นายวิโรธตั้งเจตนาพร

มีเยอะเอกสารครับไม่มีแค่นี้นะ
มีรายงานประชุมมศเป็นระยะระยะมา
ที่ท่านพูดของเก่าท่านประธาน
ของที่ประกาศมาทำสัญญาจริงคือวันนี้
ผมยืนยันว่าเอกสารนี้จริง
แล้วผมเมื่อวานนี้ไปสำเนา
เอาทั้งบริษัททั้งหมดอยู่สำนักงานพาณิชย์จังหวัด
หมดไปหลายตังค์ท่านประธาน มีเอกสารพร้อมที่ชี้แจงท่าน
แล้วการมีการขายหุ้นออกไปเมื่อเดือนเมื่อกี้อีกตั้งหลายหมื่นหุ้นอะ
ผมยังไม่ได้พูดเรื่องเวลาผมมีแค่สามสิบนาที
จริงผมจะเอาช็อตให้ฟังเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง

ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเอาเอกสารเท็จ
มา อภิปรายในสภาครับเอกสารมีพร้อมทุกอย่าง
ท่านจะได้รับเอกสารกับผมก็ได้ครับมีหมด
ผมบอกแล้วว่า ท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ผมไม่ได้อธิบายท่านเพราะท่านไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นผมก็กล่าวหาเนี่ยและมีเอกสารพร้อม

ด้วยความเคารพท่านจริงนะครับท่านนิยมครับ

เอกสารของท่านถูกต้องทุกอย่างเลยครับ
เมื่อสักครู่ผมก็บอกว่าเอกสารของท่านถูกต้อง
แต่เพียงแค่เอกสารอันนั้นเนี่ยทำตามมติ มหาเถนปีห้าเจ็ด
บริษัทเดียวกันเงื่อนไขเดียวกันเป็นคำมั่นในการที่ให้เช่าตามนั้น
ซึ่ง สัญญาเช่าเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย
ถ้าไม่มีมติปีห้าเจ็ดนะครับที่มีอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมจะได้ นำส่งต่อท่านประธานไว้นะครับ
เพื่อที่จะได้ให้ท่านได้เข้าใจได้ถูกต้องนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ตำหนิอะไรท่านเลยนะครับท่านอาจจะมีอยู่ฉบับหนึ่งนะครับ
คือเอกสารที่ของท่านมีถูกต้องแน่นอนครับยืนยันครับ
ครับเป็นตามนั้นครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมผมว่าน่าจะพอแล้วมั้งครับท่าน

เข้าใจกลัวทางบ้านจะไม่เข้าใจว่า
ผมนี่ แสดงว่าเอกสารสองอันต้องมีอันใดอันหนึ่งปลอมท่านประธาน ไม่ของผมปลอมก็ของท่านปลอม
เพราะผมต้องยืนยันว่า
มันมีหนังสือทักท้วงของอายการสูงสุดว่า
ได้ทักอัยการสูงสุดได้ทักท้วงแล้วว่า

อัยการสูงสุดได้ทักท้วงว่า คู่สัญญาเดิมบางรายของอาคารพาณิชย์นี่
จะครบอายุสัญญาในวันที่ในพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่หมดสัญญายังไม่อาจส่งมอบพื้นที่ได้
ให้ผู้เช่าส่งมอบผู้เช่าได้ ไม่ได้
แต่ พลตำรวจโท พันตำรวจโทพงพรยังฝ่าฝืนทำสัญญาเช่ามีเอกสารแน่สิอยู่ในนี้ ครับท่านประธานครับ
เพื่อเพื่อให้มันเดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าเอาเอกสารเท็จมารายงาน

ใช้สิทธิ์พาดพิง เป็นที่สมควรนะครับ